ไปดูน้องมิ้นคนสวยกันบ้างดีกว่านะคะน้องมิ้นท์ชาลิดาค่ะ
สงกรานนี้เธอก็รับทรัพย์แล้วก็มารับงานเป็นนางสงกราน
เช่นเดียวกันนะคะเห็นว่ากลับจากทริปญี่ปุ่น
ลุยงานแบบเต็มที่เลยความสวยความงามก็ดูกันเอาเองค่ะคุณค่ะ
ไม่แพ้ซุปตาคนไหนทั้งนั้นนะคะอาจเจอน้องมิ้นครั้งนี้
เห็นบอกว่ากลับมาปุ๊บเนี่ยน้องมิ้นเองก็รีบตรงไปหาหลานเหมือนกันนะคะ

ดูเขาสั่งมาจากเมืองนอกเพราะว่าน้องเป็นน้องแฝดก็เลยเป็นกล้องที่แบบ

ก็คือเวลาที่น้องนอนอยู่ใช่ไหมคะ
มันเป็นสิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ต้องมี
คือดูการนอนหลับของเขาเวลาที่อยู่ข้างนอกก็สามารถดูได้

มิ้นก็คิดว่าเอออันนี้เป็นสิ่งที่แบบเขาได้ใช้ทุกวันแน่
มิ้นรู้จักกับกี้มาแบบนานมาก
ไม่คิดว่าจะได้เห็นโมเมนต์การเป็นแม่
แล้วก็อุ้มน้องพาดบ่า
แต่เขาก็แบบทำได้ดีมาก

คุณพ่ออวดทุกอย่างเลยค่ะ
คุณพ่อแบบเปิดรูปน้องตั้งแต่วินาทีแรกให้ดู
ก็เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย นะสงกรานต์ สวยจัง เลยนะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ดู ดูมินแล้วดูขัดกับดิฉันมาก ก็เป็น ธรรมดาเนาะลูกเขาเพิ่ง คลอดนะจ๊ะ ก็น่ารักทั้งคุณ แม่แล้วก็เพื่อนคุณแม่แล้วก็ หลานๆด้วยนะจ๊ะเออ ครอบครัวนี้ สุขสันต์ดี